เราจะพาไปดูเรื่องของการเลี้ยงหนูพุกที่ไม่ธรรมดา
หนูพุกไม่ธรรมดาเป็นการเลี้ยงแบบไหน

กระเศรษฐกรตัดสรรค์

กระเศรฐกรตัดสรรค์

กระเศรฐกรตัดสรรค์